คุณผู้ชมคะไทยรัฐช่วยด้วย
คุณผู้ชมร้องมาแบบนี้เราก็ต้องไปดูเราก็ต้องไปตรวจสอบ
จริงข่าวนี้เล่าไปเมื่อวานคุณสืบสกุลเล่าให้ฟังใช่ไหม ใช่ฮะ
เรื่องเกี่ยวกับรถที่ขับไปแล้วเอ้าทำไมตรงแยกตรงนี้
มันมีป้ายบอกให้เลี้ยวขวาแต่มันเลี้ยวไม่ได้
ว่าทำทางกันยังไงเนี่ยทำจนชาวบ้านเขางง
ใช่ค่ะนี่แหละคลิปนี้แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ที่มันกลายมาเป็นถนนเจ้าปัญหา
แล้วถนนเส้นนี้คนที่ใช้ประจำเนี่ยเขาบอกว่าจะทำยังไงดีไม่รู้
คือมันเลี้ยวไปไม่ได้ก็เลยถ่ายคลิป
แล้วก็มาร้องเรียนผ่านโลกโซเชียลรวมถึงบอกกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

มีลูกศรที่พื้นให้เลี้ยวขวาได้และลูกศรตรงเกาะกลางให้เลี้ยวขวาได้
แต่มันไปไม่ได้เพราะมันเป็นเลนสวนรถบรรทุกเข้ามาแบบนี้
แล้วจะไปยังไงทำไมไม่มาลบลูกศรทำไมไม่เอาป้ายตรงนี้ออก
งงไปหมดกับถนนเส้นนี้ถนนสายงงนะครับ
ทีมข่าวของเราก็เลยลงไปที่บริเวณสามแยกทางหลวงชนบทนะคะที่หมู่สี่ตำบลดอนคาอำเภอบางแพหรือว่าสามแยกลำพระยาตากแดด
ตรงนี้จริงๆมันวิ่งออกไปถนนสายบ้านแพ้วถนนสายนครปฐมโดยทางหลวงชนบทเนี่ยเขาก็มีการก่อสร้างปรับปรุงถนนตรงนี้ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุนะ เออ เอาละ นี่
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าโอ๊ยโอ๊ยมาก่อนเลยนะ
ตอนนี้เนี่ยนะจะเข้าจะออกบ้านลำบากเหลือเกิน
คือถนนมันแคบรถบรรทุกก็เยอะเกิดอุบัติเหตุบ่อย

แล้วก็มาสร้างเกาะกลางแบบนี้มันก็เลยงง
แล้วทำให้ถนนเดิมมันแคบลง
เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมคุณสืบสกุลเห็นใช่ไหม
คนที่เราไปคุยด้วยเธอยืนอยู่หน้ารัวบ้าน
บอกว่าเนี่ยรั้วบ้านฉันเนี่ยโดนรถเฉียวชนเสียหายมาละหลายครั้งเลย

ลำบากไงเข้าออก

ครับผม รถใหญ่โค้งเข้าโค้งออกยาก แล้ว
แล้วได้ยินว่าคือ มีรถมาประสบอุบัติเหตุ
ชนบ้านเราด้วย

แล้วบรรทุกเยอะอีกอุบัติเหตุบ่อยอีก
จุดกลับรถอีกจุดตัดจุดแยกนี้อีก
งงไปหมดแล้ว อืมเดิมทีเนี่ยถนนตรงนี้เนี่ยนะคะเป็นถนนรถวิ่งสวนเลน
แต่พอทางหลวงชนบทเขามาปรับปรุง
ขยายเกาะกลางถนนจนมันใหญ่กว่าทางถนนแล้วอะ
คือมันใหญ่กว่าถนนที่รถวิ่งได้
แล้วก็มีการออกแบบเส้นทางจราจรมีป้ายบอกทาง
แต่คนที่เขาใช้รถใช้ถนนงงจริง
เพราะว่าไม่รู้ว่าจะใช้เส้นทางไหนดีจะเลี้ยวแบบไหน
เอางี้ละกันนักข่าวของเราเนี่ยแหละค่ะ
ลองเลยละกันลองขับรถแล้วไปตามป้าย

ว่านักข่าวขับรถไปตามป้ายแล้วเจออะไรเนี่ย
ตอนที่จะเลี้ยวขวาตามที่ลูกศรบอกอะ
เดี๋ยวดูอันนี้ตอนขับไปตามทางปกติเนี่ยนะคะ

เมื่อกี้ อันนี้รถของนักข่าวของเรานะ ใช่ค่ะ คือ

โอ้โหนี่ก็ไปตามเลนนะแต่เลนมันพาไปแบบงง
ตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะฮะไปตามเลนจะเลี้ยวขวา
แล้วลูกศรอันนู้นก็บอกให้เลี้ยวซ้ายอีก อ้าวรถบรรทุกมาแล้ว ตกใจแรก
นี่ตกใจแล้วนะแล้วเมื่อกี้สุดท้ายพอเลี้ยวไปเป็นยังไง

พ่วงเนี่ย เบรกเอี๊ยดเลยไม่สุดท้ายนี่คือเขาจะเลี้ยวขวาออกจากทางนี้
แล้วมันเลี้ยวได้ที่ไหนล่ะมันต้องสวนทางอีกทางหนึ่งก่อน
ปวดหัวงง ปวดหัวจริงคุณผู้ชม
ทีนี้เราไปเจอชาวบ้านชาวบ้านที่เขาต้องใช้ถนนเส้นนี้ประจำเนี่ยนะคะ
อย่างคุณนัทยาบอกว่าโอ้เวลาจะกลับรถเนี่ยนะกลับไม่ได้หรอกค่ะ
ทางมันแคบถอยหลังก็อันตรายจะไปซ้ายจะขวางงไปหมด

ตรงตรงโน้นก็มีเสาไฟพอกลับรถไปปุ๊บก็จะไปชนเสาไฟพอดี
ก็ต้องถอยหลังหรือต้องระวังให้มากเลย
เพราะว่าทางมันแคบแล้วมันกลับรถยากมาก
แล้วเวลาแยกตรงนี้นะคะแยกตรงนี้เวลาเราจะ ไปขวาหรือไปซ้ายอะไรอย่างเงี้ย
คนมาหลายคนก็เขาก็งงกัน ว่าจะไปทางไหนดี
ถ้าจะเลี้ยวไปทางนี้ก็พอพอเลี้ยวลงไปปุ๊บใช่ไหม
มันก็จะไปตรงทางที่ที่รถมันวิ่งขึ้นมาพอดี
อยากจะฝากอะไรถึงผู้ที่ทำทางนี้ขึ้นมา
ก็ถ้าแก้ไขได้ก็อยากให้แก้ไขนะคะ
เพราะว่าเวลาเรากลับรถมันอันตราย
ถ้าคุณป้าร้องเพลงได้จะร้องเพลง
กลับรถก็ไม่ได้จะซ้ายจะขวาก็ไปไม่ถึง

เพราะว่าชาวบ้านเขาร้องมาแล้วว่าไทยรัฐช่วยด้วย
เดี๋ยวได้คำตอบเราก็จะมาบอกคุณผู้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ